มิรันดาสุชาวนีนินธรรมรงค์กองหน้าลูกครึ่ง
ไทยอเมริกันที่เป็นนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยค่ะ
ได้รับโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตการค้าแข้งของตัวเอง
เพราะว่าได้เซ็นสัญญากับต้นสังกัดในสโมสรในยุโรป
ซึ่งเป็นสโมสรที่จะได้ลงเล่นฟุตบอล
ที่ดูแลนักฟุตบอลหญิงอาชีพในสหรัฐอเมริกาออกมาประกาศค่ะว่า
มิรันดาสุชาวนีนินธรรมรงเซ็นสัญญากับสโมสรที่ชื่อว่า
ดีกีแชมป์สูงสุด สิบเจ็ด สมัยค่ะ
ก็เลยจะทำให้มิรันดาวัย ยี่สิบสอง ปี ที่เพิ่งจะได้เล่นฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกครั้งแรก
ในชีวิตกับทีมชาติไทยในการแข่งขันที่ฝรั่งเศสที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งจะเริ่มแข่งขันกันสัปดาห์หน้านี้แล้วค่ะ
รอบคัดเลือกก็จะคัดเอาเพียงแชมป์กลุ่มสิบกลุ่ม
ผ่านเข้าสู่รอบสามสิบสองทีมสุดท้าย
ร่วมกับทีมวางที่มีอยู่แล้ว ยี่สิบสอง ทีมค่ะ
เคยผ่านเข้าสู่รอบลึกที่สุดก็คือรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย สอง ครั้งนะคะ
ในปี สองพันสิบห้า แล้วก็ครั้งล่าสุดเมื่อปีที่แล้วค่ะ